ตอนประมาณเกือบเจ็ดโมงเนี่ยตำรวจได้รับแจ้งว่าไฟไหม้เป็นร้านอาหารกึ่งบาร์
ชื่อว่าร้านวูดดี้บาร์อยู่แถวสุขสวัสดิ์นะคะทีเนี้ยพอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
โอ้โหไฟมันลุกไหม้ทั้งหมดเลยแล้วข้างในน่ากลัวมากมีถังแก๊สใหญ่อยู่ด้วย
แต่ประเด็นเนี่ยนะคือแม่บ้านก็บอกเหมือนกันว่าเรื่องนี้มันจะกลายเป็นดราม่าหรือเปล่า
เพราะว่าโทรแจ้งกู้ภัยไม่มีคนรับสายค่ะเดี๋ยวดูเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
ค่ะ เหลืองเหลืองเอารถลงไปเลยเหลืองเอารถลงไปเลย
โอ้โห
โอ้โหดูสภาพสิคุณผู้ชมคุณนัท หมดเลยอะ
ใช่ค่ะไปหมดเลยจริงๆค่ะเป็นร้านอาหารมุดดี้บาร์นะคะอยู่ในซอยสุขสวัสดิ์สามสิบ
ทีนี้ตอนเจ้าหน้าที่อาสาสมัครแล้วก็กู้ภัยมาถึงเนี่ยนะคะก็เห็นแล้วแหละว่าไฟมันลุกไหม้แบบนี้
ลักษณะเนี่ยนะเป็นเหมือนกับเป็นบ้านอะบ้านปูนชั้นเดียวเนี่ยค่ะแล้วใช้เวลานะ
ระงับเหตุเพลิงไหม้ดับไฟอยู่ประมาณชั่วโมงนึงถึงจะดับไฟได้
พอเข้าไปตรวจสอบโอ้โหเสียหายทั้งหมดเลยค่ะเหตุการณ์นี้ต้องบอกก่อน
เห็นไฟไหม้ขนาดนี้มีใครเจ็บมีใครตายหรือเปล่า ไม่มีใครเจ็บ ค่ะ
ไม่มีใครเสียชีวิตนะคะแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องปิดล้อมบริเวณนี้
เพื่อไม่ให้คนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในบริเวณนั้น
เพราะว่ากลัวไงกลัวว่าจะได้รับอันตรายทีนี้จากการสอบถามเจ้าของร้านอาหาร
มูดดี้บาร์เนี่ยนะคะ นายณรงค์เกิดเปี่ยมอายุ ห้าสิบสี่ ปี นายณรงค์ฤทธิ์นะคะ
เขาก็บอกว่าตอนนั้นน่ะผมไม่ได้อยู่ที่ร้านนะแต่แม่บ้านอะ
โทรมาบอกผมว่าไฟเนี่ยมันไหม้มันเริ่มมาจากหลังเวทีน่าจะนะ
ผมเดาว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรด้านหลังเวทีเพราะว่าตรงนั้นนะคุณ
พอด้วยความที่มันเป็นเวทีเนาะมันก็จะมีพวกสายไฟอะไรแบบนี้
อยู่เยอะค่ะ แต่ทีนี้ถามคุณณรงค์ฤทธิ์ว่าป้าแม่บ้านที่เห็นเหตุการณ์โทรมาบอกคือใคร
ป้าดำค่ะป้าดำอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นแม่บ้านที่เห็นเหตุการณ์
จริงตอนที่เกิดเหตุนะนะป้าอยู่ในบ้านของป้าก็อยู่แถวนั้นแหละ
แล้วเห็นว่าไฟเนี่ยมันไหม้มาที่ด้านหลังของเวทีแล้วพอเห็นเหตุการณ์นี้
ก็เลยรีบโทรแจ้งหน่วยงานคุณผู้ชม
เมื่อกี้ขออภัยดิฉันบอกว่าโทรแจ้งกู้ภัยใช่ไหม

ตอนโทรแจ้งดับเพลิงตอนแรกไม่มีคนรับสาย
แล้วเอ้าแล้วเจ้าหน้าที่รู้ได้ยังไง

ตำรวจสายตรวจผ่านมาพอดี

แจ้งให้หน่วยงานมาดับไฟหน่อย
แล้วตอนนั้นป้าดำก็คิดได้
ในร้านมีถังแก๊สขนาดใหญ่อยู่สองถัง

ถ้าเกิดว่าไม่เอาออกมามันจะระเบิดแน่เลย

ก็ให้วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างช่วยหน่อย
ช่วยไปเอาถังแก๊สออกมากลัวมันจะระเบิด
แต่มอเตอร์ไซค์วินก็ไม่กล้าเข้าไปข้างในหรอก

มีตำรวจท่านหนึ่งท่านเดินเข้ามาถามว่ามีใครเผาขยะแถวนี้ไหม
เพราะว่าควันมันขึ้นสูงมากควันมันดำมากเขาบอกโอ้ยคุณตำรวจมาก็ดีแล้วค่ะพอดีไฟไหม้ร้านอาหารมูดดี้

นะคะ ก็บอกครับครับครับแล้วก็ตำรวจก็เข้ามา แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์เข้ามาดูสองคน ค่ะ ป้าก็บอกว่ามันมีถังแก๊สอยู่สองถังเลยลูกหนูไปหนูแจกถังแก๊สให้
เนี่ยเขาก็บอกไม่กล้าเข้าไปค่ะป้ากลัว

ถ้ามันตู้มต้ามขึ้นมาเนี่ยความเสียหายจะขนาดไหน
ใช่ทีนี้ก็มีอาสาดับเพลิงมาดูนะ
ก็ป้าก็บอกว่าเนี่ยช่วยหน่อยได้ไหมเอาถังออกมาได้ไหม
อาสาก็บอกว่าเอางี้เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดก่อนสักพักหนึ่ง
ไฟมันลามไงลามจากข้างในมาเร็ว
แล้วทีนี้ก็มีรถดับเพลิงมีหน่วยงานต่างมาช่วยมากันหลายคนเลย

เจ้าของร้านเองคาดว่าน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจรใช่ไหม
แต่ตำรวจเองตำรวจบอกว่ายังไม่สรุปสาเหตุนะ
เดี๋ยวต้องให้หน่วยงานไปตรวจสอบก่อน
ว่าสุดท้ายแล้วมันมาจากอะไร
และความเสียหายทั้งหมดเนี่ยทรัพย์สินในตัวร้านเนี่ยนะคะ
ก็ได้รับความเสียหายแต่ไม่ได้ลามไปที่อาคารที่อยู่ข้างๆนะคะ
แล้วมูลค่าความเสียหายอย่างที่บอกเดี๋ยวต้องรอก่อนนะ
ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้วก็สรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นี่ก็เป็นเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นย่านสุขสวัสดิ์ช่วงเช้าที่ผ่านมาเลย